ตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
เหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นช่วงปลายปีที่ผ่านมา
คือมีการคว้านท้องแล้วก็เอาเสาปูนยัดใส่ในท้องไปถ่วงลงแม่น้ำโขง
คือมีสองศพ เหตุการณ์นี้ค่ะ ใช่ครับ
ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ก็ยืนยันนะคะว่าการฆาตกรรม

น่าจะเกิดที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เอาศพมาทิ้ง
เพราะว่ามีการพิสูจน์หลายอย่างเลยค่ะคุณผู้ชม
ทิศทางการไหลของน้ำกระแสน้ำระยะเวลาที่ศพเน่าเปื่อย
แล้วก็ที่สำคัญกุญแจมือที่มัดมือของศพไว้นี่แหละครับ
เป็นหลักฐานที่สำคัญนะครับที่ชี้ว่าศพนี้ไม่น่าจะถูกฆาตกรรม
อยู่ในประเทศอยู่ในประเทศไทยของเรานะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกคือศพลอยอืดอยู่ในริมฝั่งแม่น้ำโขง
อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองแล้วก็อำเภอธาตุพนม
ทั้งหมดสองศพเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ไปพบศพเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบเก้าธันวาคมนะคะ
โดยพลตำรวจโทสุรชัยควรเตชะคุปผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
ก็บอกว่ามีการประชุมมีการสรุปความคืบหน้าคดี
เกี่ยวกับการตรวจสอบการเก็บหลักฐานของพนักงานสอบสวน
รวมถึงตำรวจคณะทำงานคลี่คลายคดี ก็อยู่ระหว่างการส่งศพทั้งสองศพเนี่ย
ไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่นตามขั้นตอนนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังต้องรอผลการตรวจที่ชัดเจนอยู่
ก่อนที่จะนำผลนั้นมาประกอบการดำเนินคดี
ในการเทียบ ดี เอ็น เอ รวมถึงตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคล

ว่าถ้าเกิดว่าใครทราบเบาะแสหรือว่าเป็นญาติของผู้ที่เสียชีวิต

ก็สามารถเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจได้นะคะ

ทางตำรวจก็พบหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ว่าการก่อเหตุลักษณะนี้เนี่ย
เชื่อมั่นว่าไม่ได้เกิดในประเทศไทยบ้านเรา
เพราะว่าดูจากหลักฐานดูจากองค์ประกอบหลายอย่างเลยนะคะ

จากการตรวจสอบไปตรวจสอบสัญลักษณ์ตัวอักษร

เขาระบุเอาไว้ว่ามาจากประเทศจีน

ปรากฏว่าอุปกรณ์นี้มันไม่มีที่ใช้ในประเทศไทย
ตรงนี้ค่ะก็เลยทำให้มั่นใจได้ว่าการก่อเหตุเนี่ย
น่าจะมาจากสปลาวแล้วก็มาทิ้งศพลงในแม่น้ำโขง
ซึ่งเป็นการก่อเหตุจากพื้นที่อื่นที่มีระยะทางไกล
เพราะว่าจากการตรวจสอบจากการดูสภาพศพที่เน่าเปื่อย
ดังนั้นจะต้องมีระยะทางที่ศพเนี่ยไหลมากับแม่น้ำโขงเนี่ย
สักประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลเมตรนะคะ
ส่วนการกระทำก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่ามาจากกลุ่มไหน
แล้วก็ผู้ตายก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นสัญชาติไหน
อันนี้จะต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดก่อน
แล้วก็มีการให้ตำรวจประสานกับทุกท้องที่เลย
เพื่อตรวจสอบถ้ามีญาติผู้เสียหาย
หรือว่ามีบุคคลศูนย์หายให้มาร่วมตรวจสอบข้อมูลได้
นอกจากนี้ก็ประสานไปยังทางการลาวด้วยนะคะ

และมีคดีอาญาบุคคลที่เสียหายเกิดขึ้นหรือไม่
ถ้าเกิดผลการชนะสูตรออกมาว่าเป็นคนไทย

ตำรวจก็จะมีการรวบรวมหลักฐาน
โดยใครที่คาดว่าเป็นญาติหรือว่าเป็นคนไทย

จะได้ทำเรื่องถึงอายการสูงสุด

ทำคดีที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักร
ซึ่งตำรวจก็จะเร่งคลี่คลายคดีนี้ให้เร็วที่สุดนะคะ
ถือว่ายังเป็นสองศพปริศนาอยู่นะครับ